ผมอยากจะเรียนว่าใน การทำงานที่ผ่านมา

ตั้งแต่ ช่วงที่ยังเริ่มโครงการ
ตอนที่ผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกก็ตาม
หรือหลังจากที่เกษียณอายุราชการแล้วก็ตามนะครับ

ถึงความตั้งใจดีแล้วก็ความโปร่งใสในการทำงานของโครงการอุทยานราชภักษ์นะครับ
ผมก็เรียนให้ทราบว่าตั้งแต่ผมเกษียณอายุราชการมานั้นเนี่ย
ผมก็ไม่ได้เอาเอกสารอะไรติดมานะครับ
มีแต่ความ เข้าใจ ในเรื่องของงานดำเนินโครงการแล้วก็ในส่วนของงานต่างๆนั้นเนี่ย
ก็เป็นเรื่องราวที่มีข้อมูลอยู่ในส่วนของกองทัพบกซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็ดำเนินงานทำงานกันมานะครับ
มีคณะกรรมการลำดับขั้นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงานนะครับ
แล้วก็คณะอนุกรรมการต่างๆ ก็ตั้งใจทำกันมา ผมยังเชื่อมั่นนะครับในความบริสุทธิ์ของการทำงานนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งเราตั้งโครงการนี้ขึ้น ให้ประชาชนคนไทยนะครับหรือไม่ไม่หรือแม้กระทั่งต่างประเทศก็ตาม ได้ มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
ได้ทำให้เป็นสมบัติของชาติให้รำลึกถึงสิ่งที่มีคุณต่อชาติอย่างใหญ่หลวงนะครับ
แล้วเราไม่คิดที่จะหวังจะประโยชน์อะไรจากสิ่งเหล่านี้มีแต่ที่จะทำอย่างไรที่เราจะให้โครงการนี้เดินไป
แม้แต่ว่าทุนทรัพย์ของเราเองจากคนที่เรารู้จักชักชวนมาในเรื่องของการบริจาคต่างๆ ก็ดำเนินการกันมาด้วยความตั้งใจนะครับ แล้วก็โปร่งใส
ผมได้เคยให้นโยบายกับ ผู้ใต้บังคับบัญชาในขณะนั้นนะครับว่าการทำงานเนี่ยจะต้องทำให้เรียบ สุดเท่าที่เรา มีความโปร่งใสสามารถตรวจสอบได้

ต่างเหล่านี้เป็นประโยชน์
สำหรับ ประชาชนคนไทย ตลอดไปด้วยด้วยนะครับ
แต่จะหนักใจแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ

คนที่ไม่เข้าใจหรืออาจจะเป็นผู้ไม่ปรารถนาดี
นำเอาสิ่งเหล่านี้มาทำให้โครงการอุทยานราชภักษ์
ซึ่งบริสุทธิ์นะครับเกิดความเสียหาย
ผมขอร้องสื่อนะครับว่า
สื่อบางสำนักบางบางสถานีอะไรต่างก็ดีนะครับ
ท่านก็พยายามให้ข่าวตามข้อมูล
ซึ่งพอรู้ว่ากระแสสังคมให้ความสนใจ
ที่เขาทำขึ้นมาแล้วเกิดให้ความสนใจ

แต่ว่าบางท่านก็ผมก็อยากจะเรียนว่า
ท่านก็ได้ วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็ วิพากษ์
นะครับนำสิ่งต่างมาก็ไม่ค่อยเป็นธรรม
แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายของคนที่ตั้งใจทำงานนะครับ พวกเราผมใช้คำว่าพวกเรานะครับก็คือทหารข้าราชการส่วนใหญ่
ทำงานมาด้วยความตั้งใจนะครับ
เราทำเพื่อสิ่งที่เรารักและหวงแหน
ตัวผมเองนะครับหรือนายทหารหลายๆคนก็คงเช่นเดียวกัน
ตั้งแต่เป็นนายทหารยศชั้นเด็ก
จนถึงระดับกลางจนถึงระดับสูงก็ตาม
เราทำสิ่งเหล่านี้มามากพอสมควร
ที่จาบจ้วงในสิ่งที่เรารักและเคารพ ทำกันมานะครับ
แต่ว่า เอ่อเพราะฉะนั้นเราจะไม่มามา
เอาประโยชน์จากสิ่งที่เราพยายามทำ
โครงการอุทยานราชภักษ์เป็นโครงการชิ้นหนึ่ง
นะครับแล้วอยากจะบอกว่าเป็นชิ้นสุดท้าย

ผมหรือกองทัพบกในขณะนั้นน่ะ
มีศักยภาพที่จะทำอะไรเพิ่มขึ้นมา
จากที่เราทำมาตั้งแต่เราเป็นนายทหารเด็ก
เราไม่เคยคิดจะเอาประโยชน์ต่อสิ่งเหล่านี้นะครับ
แล้วก็ตั้งใจทำสิ่งนี้ขึ้นมา
ผมก็อยากจะฝากขอให้ ประชาชนทุกท่านนะครับได้รับทราบ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ได้ให้การสนับสนุนนะครับ
เป็นผู้ที่ให้การบริจาคไม่ว่าจะมากหรือน้อยอะไรก็ตามที่ผ่านมา
ท่านผมเข้าใจดีครับว่าท่านมีความศรัทธา
ผมก็จะพยายามรักษาศรัทธานั้นแล้วก็เดินงานกันต่อไปให้สำเร็จรุ่ล่วงไป
งานของอุทยานราชภักดิ์ถ้าช่วงที่ผ่านมาแล้วผมเกษียณอายุราชการ
แล้วไม่มีความสำเร็จในขั้นที่มองเห็นอยู่ขณะนี้
ผมก็เชื่อแน่ว่าคนที่เขาบริจาคเงินเขาก็คงตั้งข้อสังเกต
ขณะนี้เสร็จมาจนสามารถที่จะเปิดได้นะครับแล้วก็มีความสำเร็จในระดับที่ดีแล้ว
แต่ว่างานยังคงเหลืออยู่นะครับยังต้องดูแลนะครับสิ่งสิ่งที่จะต้องทำต่อไปอีก
บางประการก็คงจะเป็นหน้าที่ของกองทัพบกนะครับ หรือแม้กระทั่งในส่วนของมูลที่อุทยานราชภัฏ
ก็จะต้องช่วยกันดูแลให้มีความสำเร็จรุ่ล่วงต่อไป
ผมก็ขอยืนยันนะครับว่า สิ่งต่างๆนั้นเนี่ย ควรจะรอนะครับ
ผมเองก็รอเช่นเดียวกันนะครับให้คณะกรรมการตรวจสอบที่แต่งตั้งมาโดยหน่วยต่างๆนะครับ
ในขณะนี้ก็กลาโหมต่อไปหน่วยต่างๆที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นสตงปปชอะไรต่างๆที่ มีความเกี่ยวพันนะครับ

ผมยังได้ผมผมคาดหวังนะครับว่าการชี้แจงของกระทรวงกลาโหมในครั้งนี้ คงจะสามารถลงรายละเอียดในข้อสรุปนะครับ
ในเรื่องต่างให้ประชาชนได้เข้าใจนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับเงินจ่ายเงินต่างๆเหตุผลของเรื่องราวต่างๆอีก สามสี่ ประการ
ซึ่ง พวกเราก็คงจะตั้งข้อสังเกตไว้นะครับว่าเป็นประเด็นที่น่าสนใจและอยากจะให้ชี้แจง
ผมก็หวังว่าทางกระทรวงกลาโหมจะสามารถ สอบข้อมูลต่างๆเหล่านั้นนะครับ
แล้วก็มาชี้แจงได้โดยโดยเวลาอันเหมาะสมนะครับ
ก็คงจะต้องให้เวลาซึ่งผมเองก็ไม่ได้ลงไปก้าวไก่อะไร
เพราะว่าการตรวจสอบนั้นก็จะต้องเป็นเรื่องของที่กระทรวงกลาโหม
จะต้องเรียกคณะกรรมการในเรื่องราวต่างๆนั้นนะครับ
ในขณะนี้ผมก็ยังปฏิบัติงานอยู่นะครับเป็นปกติ
คนคนที่ทำงานในส่วนของรัฐบาลขณะนี้ก็ทุกคนก็มีภาระหน้าที่
ทุกคนมีความรับผิดชอบงานต่างก็เดินงานไป
ไม่ต้องห่วงหรอกครับท่าน ทางรัฐบาลก็ได้บอกไปแล้วว่า
ก็พยายามจะท่านท่านนายกก็ได้พูดเน้นย้ำอยู่เสมอว่า
พวกเราทุกคนคงไม่มีอะไรในใจที่จะนอกจากการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไป
อยากให้ชาติเราเจริญก้าวหน้าถึงวันเวลาก็ต้องไปนะครับ
ไม่ช้าก็เร็วนะครับส่วนตัวของผมเองนั้นก็ก็
ผมก็ยังทำงานอยู่นะครับการพิจารณาในเรื่องราวต่างนั้นก็จะพิจารณาต่อไป
นี่ก็ขอให้รับทราบว่าไม่ไม่ ได้มีความต้องการที่จะ
ผูก ในตำแหน่งหน้าที่นี้ยาวนานอะไรนักนะครับ
อยู่เท่าที่จำเป็น
ไม่หนักใจครับไม่หนักใจเพราะว่าผมมั่นใจว่า
เราคิดดีแล้วก็เราก็ทำมาดีนะครับแต่ขณะนี้อาจจะมีบางคน นะครับ
หรือบางกลุ่มนั่งยิ้มอยู่ก็ได้ว่าสิ่งที่เขาได้พยายามจะทำอะไรออกมานั้นเนี่ย
มันเหมือนกับยิงนกได้หลายตัวนะครับ ก็ไปคิดดูแล้วกัน
ถ้าเราจะปล่อยให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ
คนที่ตั้งใจจะให้สีขาวเป็นสีขาวแต่เขาตั้งใจจะให้สีขาวเป็นสีดำ
ถ้าทำสำเร็จผมก็คิดว่าประเทศชาติก็อันตรายนะครับ
ก็ขอขอบคุณสำหรับ ผู้ที่ มีศรัทธานะครับ
ขณะนี้ก็ทราบว่าคนหัวหินเอง คนประจวบคนพื้นที่ใกล้เคียง
ก็มีความรักนะครับแล้วก็มีความศรัทธาในอุทยานราชภักษ์
ก็ช่วยกันดูแลแล้วก็นักท่องเที่ยวหรือประชาชนต่างๆ
ก็ยังให้ศรัทธาในการที่จะ หลั่งไหลไปนะครับทยอยไป
เคารพบูชาผมก็มีความสบายใจ
แต่ส่วนข่าวที่ออกมานั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่จะต้องพิสูจน์นะครับ
โดยคณะกรรมการ จึงไม่พูดในเรื่องของ
ปล่อยให้คณะกรรมการเขาได้ทำงานครับ
ไม่ทราบ ผมไม่ทราบครับคือ ไม่อยากจะพูดนะครับ
ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรที่กำลังกระโดดลงมานะครับ
ก็คงจะเป็นคนเหล่านั้นนะครับ
ท่านก็ต้องไปดูกันเองวิเคราะห์กันนะครับ
ในส่วนของผมผมก็วิเคราะห์แต่ผมไม่สามารถจะไปให้ร้ายใคร
และผมจะไม่ให้ร้ายใครด้วยนะครับ ทำงานในปีที่ผ่านมา
ผมเป็นผู้บัญชาการทหารบกผมก็พึงพอใจนะฮะในขณะที่ผมเป็น
การตอบรับจากการปฏิบัติงานของกองทัพ

งานมาด้วยความเรียบร้อยสำเร็จนะครับ
ทุกอย่างเราช่วยรัฐบาลในการควบคุมสถานการณ์ได้ในขณะนั้น
เรื่องของการ พูดคุยกัน งานปลองดอง อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ
งานจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ทำดำเนินการมาทุกทุกหน้าในทุก
ก็ขอให้พวกเรามั่นใจนะครับแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับคนที่เขาตั้งใจทำงานมาดีแล้วนะครับ
อะไรก็ตามที่ จะรออะไรก็ตามที่อยากจะรู้ขณะนี้ควรให้ คณะกรรมการที่เขาดำเนินการ
ซึ่งผมก็ไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวและยุ่งเกี่ยวไม่ได้ด้วย
ส่วนที่กองทัพบกที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของกองทัพบกในปัจจุบัน
พวกท่านก็ทราบอยู่แล้วนี่ว่าว่าเป็นอย่างไรนะครับไม่ไม่ได้ไปอะไรทั้งสิ้น
แต่ทุกคนก็ต้องมีความเป็นธรรมมีความยุติธรรมสิ่งที่กองทัพบกกล่าวมาก็กล่าวมาด้วยความเป็นธรรมแล้วนะครับ
ผมก็คิดว่าเช่นนั้นและผมก็ไม่ได้ไป พูดคุยอะไรกับท่านผู้บัญชาการทหารบกซึ่งท่านมี การตรวจสอบของท่านนะครับ
ท่านเห็นอย่างไรท่านก็พูดมาเช่นนั้น แต่ว่าอาจจะลงรายละเอียดไม่พอก็คงต้องอาศัยกรรมการต่อๆไป
เฉพาะยิ่งกรรมการส่วนที่ เป็นหน่วยนอกต่างๆซึ่งท่านผู้ใหญ่ก็ได้พูดแล้วว่าก็ยินดีที่จะให้เข้ามาตรวจสอบในส่วนที่เขามีอำนาจหน้าที่นะครับ
ก็เป็นเช่นนั้นนะครับแต่ก็ฝากขอบคุณนะครับที่ได้ให้การดูแลโครงการอุทยานนี้นะครับ
แล้วก็ขอว่าสิ่งต่างๆนั้นก็คงจะรอรับฟังจากการชี้แจงต่อไปนะครับเดี๋ยวผมขอเข้าประชุมนะครับขอบคุณครับ
ผมก็ไม่ยังไม่เจอเขาเลยนะ ทำไมมาถามผม
ไม่ก็เห็นมันมีข่าวลือว่าอาจจะมีการลาออกเพื่อเหมือนกับเปิดโอกาสให้เจ้าที่เข้าไปตรวจสอบอะไรนี้มีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนหรือว่า ท่านอุดมเดชได้ผมยัง ไม่เจอ
ปรึกษา ท่านไหมคะ ได้มี การคุยกันไหมคะยังไม่ เจอท่านเลยยังไม่เจอเลย เมื่อวานนี้ผมก็ทำนั่นวุ่นวุ่นทั้งวันกัน นะไม่มีอะไรหรอก ได้มีการ
ยังไม่คุยยังไม่คุย ว่าผมตอบไปแล้ว ผมไม่ตอบซ้ำตอบไปแล้วนะครับ ท่าน